กับการจากไปของพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
นักแสดงตลกชื่อดังซึ่งได้เสียชีวิตไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ประมาณสี่ทุ่มสิบหกนาทีซึ่งเป็นการจากไปอย่างสงบ
ที่โรงพยาบาลบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากถูกส่งเข้าไปรักษาตัวจากอาการป่วยด้วยหลายโรครุมเร้าได้เพียงสองวันเท่านั้นค่ะ ทันทีที่ทราบข่าวการจากไปของพี่โป้งเหน่งเชิญยิ้ม
พี่น้องในวงการบันเทิงโดยเฉพาะในวงการตลก
ต่างก็พากันโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความแสดงความอาลัย
กับการจากไปของพี่โป๊งเหน่งกันเยอะเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่จตุรงมกจก
พี่บอลเชิญยิ้มพี่อรชรเชิญยิ้ม
พี่หน่งช่าและพี่ตั๊กสิริพรเป็นต้น
รวมไปถึงคุณไอซ์นพัชรินลูกสาวของนคร

สมัยที่เคยร่วมงานกับนคร

ได้รู้ข่าวก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมา
เข้าใจหัวอกเด็กทุกคนที่ต้องสูญเสียคุณพ่อไป
ครอบครัวของพี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ

หมูเนี่ยก็คือภรรยาของพี่โป๊งเหน่งนะคะ
แล้วก็บอกว่าเพื่อนรักเขาได้เจอกันแล้ว

จากนั้นก็ติดแท็กไปถึงคุณเฮง

จะจัดขึ้นในเวลา สิบห้า นาฬิกา
และสวดพระอภิษฐรรมศพคืนนี้เป็นคืนแรก
ที่วัดช้างใหญ่อำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอร่วมแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของพี่โป๊งเหน่งด้วยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณที่พี่โป๊งเหน่งเคยสร้างสีสัน
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับแฟนมาตลอด

อยู่ในใจของพวกเราตลอดไปอย่างแน่นอนค่ะ
และคุณผู้ชมนะคะภาพเมื่อสักครู่ก็เป็นภาพล่าสุดเลยนะคะ
ก็คือร่างของพี่โป๊งเหน่งเนี่ยถึงที่วัดช้างใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตามภาพที่เห็นก็มีน้องเฮงเนี่ยค่ะก็ลูกชาย

ซึ่งจริงมีเรื่องเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมคือ
เมื่อวานนะคะที่เรารายงานข่าวไปตอนนั้นก็
อาการพี่โป๊งเหน่งยังทรงสุดเนาะ

ช่วงหนึ่งที่พี่โป๊งเหน่งกลับมาดีขึ้น

อยู่ที่วัดโรงพยาบาลบางปะอินเนี่ย

แต่ปรากฏว่าท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชมก็

ทางด้านน้องเฮงนะคะก็เปิดใจนะคะกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าจริงแล้วเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่มาก
ได้โพสต์ด้วยนะคะบอกว่าจริงคุณพ่อเป็นไอดอลนะคะ
เป็นต้นแบบในการเป็นตลกนะคะแล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัว
อีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่ที่เราฟังแล้วก็รู้สึกแบบ
คือความรักของสามีภรรยานะคะก็คือป้าหมูอะค่ะ
คือในช่วงที่พี่โป๊งเหน่งเนี่ยชีพจรแบบต่ำลงลดลงเนี่ยค่ะ
ก็เหมือนรอค่ะเหมือนรอป้าหมูภรรยาเนี่ยมาล่ำลากัน
สั่งลากันไปนะคะจนท้ายที่สุดจนป้าหมูกลับบ้านไปนะคะ
โป๊งเหน่งก็เสียชีวิตแล้วก็หมดลมหายใจไปนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปค่ะเสียงหัวเราะนะคะ
แล้วก็ความน่ารักของพี่โป๊งเหน่งจะอยู่ในใจของเราบันเทิงไทยรัฐแล้วก็คนไทยทั้งประเทศค่ะ
รับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐ